คุณผู้ชมคะช่วงนี้บอกเลยว่าสาวจ๋าเตรียมร้อนหนาวได้เลยนะคะ
บรรดาซุปตานุ่มเขาสลัดภาพ
สลัดภาพจากชายกลายเป็นหญิงผ่านแอปพลิเคชันเฟสแอปค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหแต่ละคนนี่หน้าตา นี่ปุ๊กกะล่อนหรือเปล่าเนี่ย

เนี่ยแต่ละคนสวยน่ารักมากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีใครเป็นใครกันบ้างนะคะ
คนแรกค่ะพิธีกรหนุ่มกันกันตะถาวร
เปลี่ยนเป็นสาวหมวยแบ๊วซึ่งเจ้าตัวก็โพสต์ภาพพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า
ไม่ได้เป็นนะยะแค่เป็นตัวเองแฮชแท็กกันเอง

โพสต์หน้าสวยผ่านแอปนี้เช่นกันพร้อมกับโพสต์ลงในไอจีนะคะ
เขาบอกว่าเวทมนต์มาค่ะ
ซึ่งเวทมนต์เนี่ยก็เป็นชื่อของลูกสาวที่กำลังจะลืมตาดูโลกนะคะ
ก็ต้องรอลุ้นกันแหละว่าลูกสาวจะสวยคมได้พ่อหรือเปล่า
มาทางฝั่งนักร้องกันบ้างดิฉันเซอร์ไพรส์สุด
ไม่รู้ว่าเก็บกฎที่ไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตหรือเปล่า

เปลี่ยนลุคเป็นสาวหวานผมยาวสลวยสวยเก๋นะคะ
ซึ่งพี่ตูนไม่ได้ทำภาพนี้เองนะ
เป็นภาพจากเพจหนึ่งพร้อมกับแคปชั่น
สวยโดยไม่มีอะไรกั้นอินเทรนด์จริงนะคุณนะ
นอกจากนี้ค่ะก็มีหนุ่มแดนวรเวทนะคะ
เมื่อกี้นี้เราได้เห็นไปแล้วแต่ดิฉันอยากให้ดูอีก
แซวจริงบอกว่าเหมือนเน็ตไอดอลชื่อดังเหมือนฟุ๊กกะล่อน
คล้ายเนาะคล้ายแต่อย่าให้ดูนี่
คนซ้ายคือพี่โจ๊กโซคูหน้าใสเนียนมากดูไปดูมาเหมือนแก้มบุ๋มนะ
อีกคนนึงก็คือคุณปีเตอร์คอปเดเรนดอล
ที่สวยจนหลายคนถึงกับเอ่ยปากชม
แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยนี่เลยค่ะพี่หนุ่มกะลา
ขโมยซีนทุกคนชนะเลิศไปเลย

ซึ่งแฟนคลับก็พากันแซวว่าเออพี่จ๋าโกนหนวดหน่อยนะ
โกนเคราวหน่อยก็ดีเป็นสาวเป็นนาง
อกจากนี้ค่ะแก๊งลูกของคนดังอย่างน้องพายุ
ลูกแม่ชมนี่น่ารักไหม
เออก็มาด้วยเหมือนกันนะคะรวมไปถึงน้องไทก้าลูกแม่นิว
และมีก้าลูกแม่มากกี้
ก็ขอแปลงร่างเป็นสาวหวานตามเทรนด์เบา

ไหมดิฉันอยากเห็นใครแปลงร่างเป็นผู้หญิง

ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงแต่งหน้าหวานมา

นั่นน่ะสิดิฉันก็เลยลองทำบ้างไง

ไม่เหมือนนี่หล่ออย่างนี้

ชอบมากเลยนะรูปที่ที่ฉันส่งให้สวยเนี่ย

เนี่ยรูปนี้คือคืออะไรอะ
ฉันสงสารพ่อแม่ตัวเองมากที่นั่งดูทีวีอยู่ตอนนี้
เออแต่ถ้าสมมุติว่าเราสองคนเป็นผู้ชายก็อาจจะหล่อก็ได้

เอาการจริงเลยนะคะ